พูดถึงรอยยิ้มของนักกีฬาไทยกันหน่อย
เพราะว่าเริ่มจะเข้มข้นนะครับในช่วงของสุดท้าย

ซึ่งทัพนักกีฬาไทยเนี่ยกว่าเหรียญทองต่อเนื่อง

แต่ทะลุไปแล้วนะครับก็อาจจะไม่ตามเป้าที่วางเป้าเอาไว้ร้อยกว่าเหรียญนะครับ

คือวิ่งมาราทอนในบ้านเราเนี่ยเริ่มจะมีกระแสแล้วไง
หลายปีที่ผ่านมาจนตอนนี้นักกีฬาระดับชาตินะครับก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
ผมว่าน่าจะจุดกระแสให้กับวงการวิ่งในบ้านเราเลย
ใช่เพราะว่าคนในวงการวิวติดตามเยอะนะคะ
วิ่ง ห้าพัน เมตรชายค่ะซีเกมครั้งที่ สาม
แข่งขันกันที่เมืองคลากนะคะนักวิ่งไทยลงแข่งขันสองคนนะคะ
มีคีรินตันติเวศเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งคนก็คือนัทธวุฒิอินนุ่มค่ะ
ซึ่งเป็นคิรินนะคะที่เร่งสปีดช่วงโค้งสุดท้าย
แซงเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกใช้เวลาเท่าไหร่ไหมพี่เจ
ครับ สิบสี่นาที สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า วินาที
สองกว่าคว้าเหรียญทองที่สองให้กับตัวเองนะคะ
ส่วนเวียดนามได้เหรียญเงินแล้วก็เจ้าภาพฟิลิปปินส์ได้เหรียญทองแดง
ขณะที่ณัฐวุฒิเข้าเป็นที่หกค่ะ ซึ่งหลังการแข่งขันนะคะ
คิรินก็เปิดเผยว่าดีใจมากที่ทำให้คนไทยมีความสุขได้อีกครั้งนะคะ
ส่วนตัวเองก็พอใจกับสถิติของตัวเองในวันนี้เหมือนกัน
แล้วก็ยังมีแรงเหลืออีกเยอะด้วยอย่างไรก็ตามหลังจากแข่งเสร็จ
ต้องรีบเดินทางกลับทันทีค่ะเพราะว่ามีสอบในวันที่สิบเอ็ดธันวาคม
ปัจจุบันนี้ก็ศึกษาอยู่ชั้นปีที่สี่คณะเศรษฐศาสตร์นะคะที่มหาวิทยาลัยฮาวา
ที่รัฐแมชาซูเซตสหรัฐอเมริกาค่ะ
วันนี้ต้องกลับบ้านครับ ต้องรีบกลับ ต้องกลับ ต้องรีบ
รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้กับการแข่งขัน
ดีใจมากครับ แล้วก็ ดีใจว่าได้ชนะแล้วก็ให้ เอ่อเอ่อคนที่เมืองไทยมีความสุขครับ

มีชิงชัยกันทั้งหมดเจ็ดคนไทยในส่งสองคนนะครับก็คือโกเม่สุขประเสริฐนักปั่นจากสุพรรณบุรี
แล้วก็สิทธิโชคแก้วสีขาวจากกรุงเทพปรากฏว่าโกเมธทำเวลาดีสุดนะครับ สามสิบสองจุดศูนย์สามแปด วินาทีก็คว้าเหรียญทอง
แล้วก็ สมาคมจักรยานเนี่ยอัดฉีดเพิ่มอีกหนึ่งแสน รวมเป็นสี่แสนแล้วนะครับ โอ้โฮ
ขณะที่สิทธิโชคได้เหรียญทองแดงเขาทำเวลา สามสิบสองจุดหกศูนย์หนึ่ง วินาทีก็รับอัดฉีดนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
แล้วก็สมาคมให้อีก สามหมื่น รวมแล้วเนี่ยเป็น หนึ่งแสนห้าพัน บาท
สรุปแล้วครับทัพจักรยานไทยทำได้แล้วครับห้าเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินและสองเหรียญทองแดง
แล้วก็ได้เหรียญทองฝากพี่น้องชาวไทยครับก็ขอขอบคุณชาวไทยทุกคนครับ
ก็ขอบคุณเสแล้วก็ขอบคุณสมาคม จักรยานแล้วก็ผู้สนับสนุนทุกท่านขอบคุณมากครับ